เด็กน้อยที่ทรมานกับปมในหัวใจ
พี่ออโต้นี่ไม่เคยเห็นหน้าพ่อค่ะตั้งแต่เกิดมา

ด้วยเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ครับมีแต่ยายครับ
หลับตาไว้ครับตอนนี้พ่อมาหาออโต้แล้ว
และพ่อกำลังจะกอดออโต้แบบแน่น
แน่น ผมรักพ่อครับ
ติดตามชมร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เสาร์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ